คุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่บางจังหวัด
เขามีมาตรการในการผ่อนปลนผ่อนคลาย
ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของจังหวัดแล้วนะครับ
แม้ว่าเมื่อวานนี้ทางสบคก็อาจจะมีมาตรการในการผ่อนคลายหกกลุ่มกิจกรรม
หรือว่ากิจการแต่ว่าบางจังหวัดเขาก็ผ่อนคลายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ไปดูที่นครราชศรีมานครราชศรีมาเนี่ยตลาดนัด เขามีการผ่อนคลายไปแล้ว
เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาได้ประกาศให้มีการผ่อนคลาย
เปิดตลาดนัดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นมานะครับ
เราก็เลยไปสำรวจที่บริเวณตลาดนัดหน้าหมู่บ้านของ หมู่บ้านสบายห้านะครับ
หมู่บ้านอยู่สบายห้าตำบลหัวทะเลอำเภอเมือง

มีประชาชนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของกินของใช้กันอย่างเนื่องแน่นนะครับ
แต่ว่าทางตลาดเองยังคงกำชับให้ผู้ที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของ
ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกคน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
พ่อค้าแม่ค้าต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
อาหารที่นำมาจำหน่ายส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่จำเป็นครับ
อย่างอาหารสดอาหารสำเร็จรูปผักผลไม้ต่างเนี่ยนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกว่าหลังจากที่ก่อนหน้านั้น
ตลาดถูกสั่งปิดมานานกว่าหนึ่งเดือน
ทำให้ได้รับผลกระทบจริงจนไม่มีรายได้เลย
พอจังหวัดประกาศผ่อนปลนผ่อนคลาย
ก็รู้สึกดีใจที่สามารถออกมาทำมาหากินได้อีกครั้ง
เพราะจะทำให้มีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวในช่วงวิกฤตโควิด

เน้นย้ำให้ทุกตลาดมีมาตรการที่เข้มงวดเข้มข้นจริงนะครับ
ไม่ว่าจะมีจุดประชาสัมพันธ์จุดล้างมือจุดตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วก็เรื่องของการเว้นระยะห่างเวลาเดินก็เดินห่างกันหน่อย
เวลาจับจ่ายซื้อของก็อย่าไปแออัดกันที่หน้าร้านนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครพนมที่นี่ยังคงมีมาตรการเข้มข้นเหมือนเดิมครับ
ธุรกิจเสี่ยงห้างสรรพสินค้าสารบันเทิงก็มีคำสั่งปิดยาวไปเลย
ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมก็ตามที่พระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ย
ได้ประกาศใช้เป็นข้อบังคับนะครับ
ส่วนเส้นทางระหว่างจังหวัดตอนนี้สามารถเดินทางเข้าออกได้ครับ
แต่ก็ต้องผ่านการตรวจคัดกรองจากเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวด
แล้วก็เพิ่มการคุมเข้มเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับได้มีคำสั่งให้ประชาชน
หน้ากากอนามัยออกจากบ้านทุกคน
ฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายครับ
สำหรับสถานที่เสี่ยงอย่างตลาดนัดหรือว่าแหล่งขายสินค้าจำเป็น
ก็ยังคงวางมาตรการคัดกรองอย่างเข้มข้น
มีการวัดไข้ก่อนเข้าตลาดให้ล้างมือด้วยเจลล้างมือ
แล้วก็เดินผ่านตู้อบฆ่าเชื้อก่อนที่ทุกคนจะเดินเข้าสู่ตลาดทุกครั้งนะครับ
รวมถึงเรื่องของการห้ามจำหน่ายสุราห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ก็นี่ต่อเนื่องไปเลยไปจนกว่าทางรัฐบาลจะมีคำสั่งเพิ่มเติม
อย่าลืมนะครับแม้ว่าทางสบคเขาจะมีการประกาศ
ในการผ่อนคลายผ่อนปลนหกกลุ่มกิจกรรมและกิจการ
ที่จะเริ่มให้เปิดให้บริการวันที่ สาม พฤษภาคมนี้
แต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้าสิบสี่วันมีการประเมินเรื่องของตัวเลข
ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และตัวเลขมันดันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ
มาตรการต่างมันอาจจะถูกปิดล็อกเหมือนเดิมก็ได้
คือหมายความว่าย้อนกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่

เพราะฉะนั้นกลุ่มธุรกิจที่อยู่ในระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่
เอาจริงคุณผู้ชมคือตอนนี้เป็นความหวัง
เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อกับหกกลุ่มธุรกิจหกกลุ่มประเภทนี้เลยนะ
เพราะหกกลุ่มธุรกิจแรกถือว่าเป็นกลุ่มแรก
ที่ท่านจะเปิดทางให้กับธุรกิจอื่นเลยนะ
ดังนั้นต้องขอความร่วมมือทั้งผู้ประกอบการ

ใช่ค่ะเอาจริงอย่างยอดวันนี้ที่สบคบอก
ก็มีหนึ่งในหกผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นมาจากการไปตลาด
ใช่ฮะ ครับ ทีนี้มันก็เลยแบบน่ากังวลไงคะ

เพราะว่าเราก็อยากให้กลับมาใช้ชีวิตปกติให้ได้เร็วที่สุด
รวมถึงโควิด สิบเก้า เนี่ยมันหมดไปสักทีหนึ่งนะคะ